ด้านน้องชายร่วมวงการอย่างคุณบอลเชิญยิ้ม

ส่งความเป็นห่วงเป็นใยไปให้พี่เสกจริงนะคะคุณผู้ชม

ที่เห็นพี่เสกกลับมาเป็นเหมือนเดิมอยากให้พี่เสกกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ
โดยเจ้าตัวนะคะได้โพสต์ภาพขณะร่วมร้องเพลงกับพี่เสกนะ
พร้อมข้อความว่าแฟนเพลงรักแล้วก็เป็นห่วงพี่ทุกคน

ที่เป็นนักร้องสร้างความสุขแล้วก็ผลงานเพลงแบบเดิม
ผมรักแล้วก็ศรัทธาความเก่งของผู้ชายคนนี้นะครับ

ทุกคนครับทุกคนครับให้อภัยและเข้าใจพี่เขานะครับ
กลับมานะพี่พวกเรารอพี่อยู่ครับ
คุณบอลย้ำด้วยนะคะว่านี่ไม่ใช่การเกาะกระแสนะคะ
แล้วก็ไม่อยากให้ใครซ้ำเติมพี่เสกค่ะ
คือจริงแล้วเนี่ยในโลกโซเชียลถ้าคุณผู้ชมได้ติดตาม
ก็จะเห็นว่าทางเพจของคุณเสกโลโซเนี่ย
มีการไลฟ์ติดต่อกันยาวมาก
มากแล้วหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น
ซึ่งบางคนก็ใช้คำพูดในลักษณะที่
อาจจะสร้างอารมณ์ให้กับพี่เสกเหมือนเป็นการยั่วยุอะไรแบบนี้
ซึ่งทางด้านเพื่อนสนิทของพี่เสกในวงพี่เสกเองเนี่ย
ก็ออกมาวอนขอว่าอย่าไปโพสต์อะไร
อย่าไปแสดงความคิดเห็นอะไรที่เป็นการยั่วยุ
เพราะมันเป็นการกระตุ้นอาการป่วยของพี่เสก

ด้านลูกชายของพี่เสกเองก็ออกมาบอกเหมือนกันนะคะ

อยากให้เขากลับมาในโลกที่ผมอยู่